ท็อปนารากรจากระเบียบวาธศิลป์
คนนี้ดังมากหล่อมากแม่ยกโอ้โหสนั่นลั่นเมืองจริงนะคะ
เรียกว่าเป็นขวัญใจแม่ยกทั้งภาคอีสานค่ะ
ท็อปนารากรค่ะถือเป็นหมอลำสุดหล่อแถวหน้าเมืองไทยเลยนะคะ
ผ่านเวทีประกวดร้องเพลงมาอย่างโชคโชนค่ะ
เรียนจบจากมจันเกษมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ตามหาฝันมาสมัครอยู่ระเบียบวาธศิลป์ค่ะ
มีผลงานมากมายที่โดดเด่นก็คือการคอเวอร์เพลงค่ะ
ลมหนาวที่เรนูเพลงนี้เป็นเพลงแบบยอดฮิตเขาเลยนะ
ร้องทีเนี่ยแม่ยกกรี๊ดเลยมันเพราะมากจริงนะคะ
เพราะจับใจค่ะร้องเวทีไหนได้ใจแม่ยกนะคะ
นี่นะฟังตามไปยังเพราะเลยขนาดนี้
นั่นก็คือบูธจักรพันธ์ค่ะคนนี้ดังเหมือนกันค่ะ
นี่นะคะคู่จิ้นเขาเวลาขึ้นเวทีด้วยกันเนี่ยมักจะโดนแซวโดนนู่นนั่นนี่
หยอกกันแฟนคลับชอบนะคะเขามีคอนเทนต์ในติ๊กต๊อกด้วย
ถามถ่ายนะท็อปจริงตอนนี้มีแฟนหรือยังนะคะ

ลุยงานก่อนนะคะเพราะว่าล่าสุดเพิ่งใช้หนี้ให้คุณพ่อคุณแม่

ส่วนอนาคตหากมีโอกาสก็อยากทำธุรกิจไว้ให้ที่บ้าน
เราไปฟังสัมภาษณ์หมอลำสู้ชีวิตนามท็อปนารากร
ระเบียบวาทศิลป์กันเลยค่ะ ส่งความห่วงใย จากใจคนเคยร่วม ฝัน ฮู้ว่าน้องฮักเขา สองเฮาจึงแยกกันย่าง หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง แต่ยัง

หรือจั่งใสหรือเลือกหลาย โอ้บ่เลือกหลายครับ แต่ว่า
แล้วก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะอนาคตไกลค่ะ สนับสนุนนะคะ ก็ใครชื่นชอบก็ไปติดตามได้ระเบียบวาทศิลป์โดยพ่อเอะ
รากรนั่นเองนะคะดังจริง เด็กรุ่นใหม่ก็หันมาร้องหมอลำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ